ส่วนทีมแข้งสาวไทยครับก็ตระเวนเก็บตัวฝึกซ้อมกัน
ส่วนไปที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้อุ่นเครื่องกับสโมสร
ถึงแม้จะแพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อหนึ่ง
แต่ว่าพวกเธอนั้นก็มีการลองระบบการเล่นใหม่ด้วยครับ
การไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นครับของทีมบอลหญิง
เพื่อที่จะกลับมาให้แข็งแกร่ง
นะครับในการที่จะสู้ในศึกเอเชียนเกมที่อินโดนีเซีย

อุ่นเครื่องช่วงบ่ายโมงตามเวลาท้องถิ่น
ที่สนามเจกรีนสไกโอซาก้า
ทีมในดิวิชั่นสองของเจลีกหญิง

ศูนย์ต่อหนึ่ง ซึ่งสาวไทยนั้นมีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องนัดต่อไปนะครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้จะพบกับทีมอิกะ เอฟ ซี คุโนอิชินะครับในเวลาบ่ายโมง กลับมาที่บ้านเราสำหรับผลฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับ

ชัยนาศเสมอกับชนบุรีไป ศูนย์ ศูนย์

จากจุดโทษของเดียโกหลุยซันโต้นะครับ
แล้วก็มีสุโขทัยชนะประจวบไป สอง

เอาชนะอุบลยูเอ็มทีไป สอง ประตูต่อศูนย์เหมือนกันครับ